พี่เอซุปซุปซุปชัยค่ะ
พี่เอสุภาชัยแม่ที่ฉันเกิดวันคริสต์มาสค่ะ ยี่สิบห้า ธันวาค่ะ
แม่เกิดทั้งทีงานไม่ใหญ่แน่นะวิค่ะ
มีแฟนคลับคนรักพี่เอนะคะจัดเซอร์ไพรส์เค้กพร้อมกับมอบของขวัญวันเกิดให้เป็นจำนวนมากมาย
เค้กคุณผู้ชมโอ้โหเรียงลายกันเต็มไปหมดนะคะ

หนึ่งในนั้นรู้ไหมคะคุณผู้ชม

ตั๊กกะแตนชนระดาที่ยืนข้างเนี่ย

ช่วงที่สาวตั๊กกะแตนร้องเพลงตัวเองไม่เกินเจ็ดคำ

กะแตนก็สามารถร้องเพลงของตัวเองได้หนึ่งปีเต็มค่ะ
ทำให้ตั๊กกะแตนกลับมาเฉิดฉายแล้วก็ปังกว่าเดิมค่ะ
ส่วนวันสำคัญของคนสำคัญอย่างนี้นะคะ

ตั๊กกะแตนก็จัดเซอร์ไพรส์ให้แม่เอเหมือนกันค่ะ
ของขวัญที่ว่าจะเป็นอะไร
เหตุใดพี่เอถึงอ้าปากค้างขนาดนั้น

นวดนะคะไม่ได้เข็นมันเลิศคุณผู้ชมมันตรง
ด้วยวัยแห่งนี้นะคะการที่ได้นอน
นวดตัวสบายเฉิบนะคะมันมีความสุขมากนะคะ

ละมังหม้อหายจัดใหญ่จัดโตไปเลยค่ะนี่ค่ะถ่ายรูปโพสต์นะคะ
คือเครื่องนวดดูมีมูลค่าแบบว่าหลายเป็นแบบหลายแสนหลายล้าน
เก้าอี้นวดยังไงให้เหมือนแบบว่าโอ้โหนั่งอยู่บนบันลัง
ต้องตัวแม่เท่านั้น
แต่จริงเขาให้กันด้วยใจแหละแม่ลูกคู่นี้เขาผูกจิตกันเขารักกันจะตาย
ค่ะ เออคุณผู้ชมไปดู